วันนี้ย้อนคดีดังเมื่อปีหกหนึ่งนะครับ
เป็นคดีที่แก๊งตำรวจนอกรีด
บุกอุ้มเหยื่อออกจากในบ้านที่จังหวัดปฐุมธานี

กับการที่ไม่เอาความคดียาเสพติด
สุดท้ายนะฮะเมื่อเรื่องมันแดงขึ้น
ตำรวจนอกรีดกลุ่มนี้ก็หลบหนี
แล้วก็ร้อยตำรวจโทคนหนึ่งนะฮะ

ยิงลูกน้องตัวเองตายเพื่อปิดปากด้วย

ดังนั้นติดตามได้จากเปิดแฟ้มคดีดังเลยฮะ
หัวหน้าแก๊งอุ้มรีดทรัพย์เหยื่อในจังหวัดปฐุมธานี
ถูกตำรวจไล่ล่าขับรถกระบะหลบหนี
สุดท้ายจนมุมบนถนนสายนางรองลำปลายมาตร
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ย้อนกลับไป ยี่สิบแปด เมษายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยนำกลุ่มชายชะกันรวมเจ็ดคนพร้อมอาวุธครบมือ
บุกเข้าไปในบ้านของอัศดายุทธในพื้นที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
อ้างเข้ามาตรวจค้นยาเสพติด
โดยใช้ปืนจี้บังคับคนในบ้านสี่คนขังไว้ในห้องน้ำ
ก่อนลงมือหรือค้นทรัพย์สินอ้างพบยาเสพติดเป็นไอซ์จำนวนหนึ่งถุง
จากนั้นบังคับเหยื่อกับน้องชายขึ้นรถออกไปเจรจาเรียกเงินสามแสนบาท
เหยื่อยอมถอดสร้อยคอทองคำหนักสี่บาท
เช้าวันรุ่งขึ้นจึงยอมปล่อยตัว
พอกลับมาที่บ้านพบทรัพย์สินในบ้านหายไปอีกรวมมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาท
เหยื่อเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรคูคศ
ตำรวจแกมรอยกลุ่มคนร้ายเจ็ดคนไล่เช็คกล้องวงจรปิด
จนพบมีตำรวจร่วมกวนอีกสองนาย
กระทั่งจับกลุ่มพรศักดิ์สวพงศ์ได้เป็นคนแรก
ต่อมาสามพฤษภาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ดพบศพประสิทธิ์อ่องเอี่ยมถูกฆ่าปิดปากกลายเป็นศพหมกอยู่ในป่า
ในพื้นที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนประธานศรีจันทร์คนชี้เป้าจนมุมตำรวจที่จังหวัดสะแก้ว
ถึงคิวร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยหัวหน้าแก๊ง
ชุดจับกลุ่มปฏิบัติการไล่ล่า
หลังหนีกบดานในรีสอร์ทที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเกือบครึ่งเดือน
แต่ทุนหนีต่อหมดต้องให้ลูกน้องนำสร้อยทองของเหยื่อไปขายและโอนเงินมาให้
จนพลาดท่าชุดสืบสวนได้บ่อแสตามบุกถึงรีสอร์ท
แต่เจ้าตัวไหวตัวทันตัดสินใจขับรถหนี
ตำรวจไล่ยิงยางรถแตกทั้งสองข้าง
จนสุดท้ายสิ้นฤทธิ์กลางถนนถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
เฉลิมชัยอ้างหลังก่อเหตุปล้นทรัพย์
ได้ขับรถหนีไปกับประสิทธิ์อ่องเอี่ยมลูกน้อง
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพ่อตาคือร้อยตำรวจโทละยูศูนย์น่วม
ตำรวจเกษียณวางแผนร่วมกับญาติ
ขับรถอีแตนพาประสิทธิ์ไปฆ่าอำพลางศพในป่าเพื่อปิดปากคดีปล้น
ต่อมาตำรวจสพภัยสาลีจับกลุ่มร้อยตำรวจโทและอยู่กับญาติ
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนดาบตำรวจสมบัติสนั่นเอื้อและดาบตำรวจธีรยุทธ์จันมี
อดีตตำรวจสนประเวทและพรพิชัยเจริญศุกร์
หลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนสารออกหมายจับเพียงวันเดียว
เป็นอีกหนึ่งคดีที่เกิดจากน้ำมือของคนในเครื่องแบบสีกากี
สะเทือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้